ท้องร้องอะ มา เตี๋ยวต้มยำ
แล้วร้านนี้อยู่ที่สุรินทร์ เออ

ช้างใช่ไหมนี่เตี๋ยวต้มยำไข่ช้าง เดี๋ยว
เดี๋ยวช้างของลูกเป็นไข่เหรอ

แต่ดูซะก่อนดูซะก่อนนะร้านนี้เต็มโต๊ะเตี๋ยวต้มยำริมคลองชลประทานอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

แน่นอนละสุรินทร์จุดเด่นคือช้างครับ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ช้างเนี่ย เขาใช้ลูกชิ้นขนาดใหญ่
แบบนี้แล้วก็มีกุ้งด้วยนะ เออ ดูสิ
นี่กุ้งแล้วเครื่องแน่นครับ

นี่แล้วก็มีน้ำซุปอะไรแบบนี้ที่เขาเคี่ยวกันนะ

ต้มยำแบบนี้ใช้มะนาวสดใหม่คันสดใหม่ในการปรุง
ที่สำคัญอันนี้ผมชอบไม่ใส่ผงชูรสครับ
ราคาเริ่มต้นเอาชามเล็กสุดคุณน้ำแข็งสิบเก้าบาท
ฮะ สิบเก้าบาทอ๋ออันนี้ชามจิ๋ว สิบเก้าบาทเท่านั้นชามจิ๋ว
แต่อันนี้อันนี้แพงขึ้นมาหน่อยอันนี้แพงขึ้นมาหน่อยมีกุ้งแล้วมีกุ้งมีไข่สองซีกหนึ่งฟองแบบนี้ฮะ
ร้านนี้เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หยุดแค่วันพุธวันเดียวครับ
ชามละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท นี่ไงแล้วที่บอกว่าทำไมถึงเป็นไข่ช้าง
คือนอกจากสุรินถิ่นเมืองช้างแล้วเขาทำเป็นแบบลูกชิ้นลูกใหญ่
แล้วข้างในจะเป็นไข่ยางมะตูม แล้วก็นี่พวกติ่มซำอะไรก็มี เออ
น่ากินจริง เด็ดจริงนะคะ